สวัสดีครับหลังจากที่ต้องเฝ้าระวังมาอย่างต่อเนื่องนะครับกับความแปรปวนสภาพอากาศ
ก็คือพายุฤดูร้อนที่หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบกัน
หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ดังกล่าวจะดีขึ้น
โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองนั้นจะน้อยลง
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของอุณหภูมิครับจะเริ่มไต่ระดับสูงขึ้น

แต่ว่าอีสานกับกลางเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง

ได้ออกจากเมืองไทยของเราลงทะเลไปแล้วนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับนี่สีม่วงคืออากาศเย็นนะครับ
สังเกตว่าหลังจากนี้ก็จะค่อยเขยิบลงทะเล
ทดแทนด้วยสีเหลืองสีเหลืองคืออากาศร้อนชื้นนะครับ
อากาศก็จะมีความร้อนโดยเฉพาะในช่วงบ่ายจะรู้สึกร้อนแบบแสบผิว
ช่วงเย็นเนี่ยนะครับจะมีความรู้สึกร้อนแบบร้อนอบอ้าวนะครับ
นี่คือคุณสมบัติของอากาศที่มาจากทะเลนะครับ
หลังจากนี้จะสังเกตว่าสีม่วงค่อยหายไปนะครับ
และจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
นั่นก็หมายความว่าในช่วงกลางสัปดาห์หน้าคงต้องเตรียมรับมือกันอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับสถานการณ์พายุฤดูร้อน
เดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับก็จะสังเกตว่านี่
ซึ่ง วันอังคารครับจะเริ่มมีบทบาทกับบริเวณทางตอนบนประเทศไทย
ไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับก็จะสังเกตว่านี่เข้ามาอีกแล้วนะครับ
ดังนั้นตั้งแต่วันอังคารไปต้นไปเตรียมรับมือหน่อยนะครับ
สำหรับใครที่อยู่บริเวณพื้นที่อีสานตอนบนนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือฝนก็จะตกลงมาครับ
แต่ว่าฝนที่จะตกมาในครั้งต่อไปเนี่ยนะครับอาจจะไม่ช่วยดับร้อนเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าอุณหภูมิหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยนะครับ
มาดูในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานกันนะครับ
อุณหภูมิครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับในช่วงวันนี้ครับยังคงอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศานะครับ
แต่ถ้าหากเราดูในช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับอุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้นเรื่อยนะครับ
ภาคเหนือไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด นะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมีโอกาสที่จะไปแตะสี่สิบองศานะครับ
ดังนั้นนี่ครับมี สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง บ้างนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานดูแลรักษาสุขภาพดีนะครับ
เพราะว่าอาจจะต้องเจอกับทั้งฝนกับอากาศที่ร้อนจัด
ซึ่งทำให้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้ง่ายขึ้นนะครับ
และนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ